คุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของ
แล้วมันก็ส่งผลต่อแรงงานเมียนมาที่อยู่ในประเทศไทย
ทั้งในพื้นที่สมุทรสาครแล้วก็พื้นที่อื่นด้วยนะครับ

ได้ออกมาโพสต์คลิปยกมือไหว้ขอโทษ
ขอคนไทยอย่าด่าแรงงานเมียนมาเลย
เราก็ไม่ได้อยากจะเป็นต้นต่อของโรคโควิด สิบเก้า
ทุกคนไม่อยากเป็นโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
คุณผู้ชมฟังคลิปที่เธอโพสต์หน่อยฮะ
ที่มาจากประเทศเมียนมาสาวโรงงานนะคะ

ค่ะหนูอยากจะบอกว่าเวลานี้พี่ๆด่าคนพม่าไปก็เท่า
เพราะว่าคนพม่าบางคนก็ฟังออกบ้าง
บางคนก็อ่านออกบ้างแต่พม่า
ไป ด่าคนเมียนมาไปมา
ก็เท่านั้นนะคะโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยไม่มี

ก็ไม่อยากเป็นหรอกค่ะนะคะ ขอให้พี่ๆหยุดด่าได้แล้วค่ะ คนพม่าก็รับรับประเทศไทยไม่แพ้คนไทยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ฟังแล้วเราก็สะเทือนใจเหมือนกันนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีแค่

ซึ่งเป็นแรงงานเมียนมาอีกหลายคน
บางคนร้องไห้จนเราฟังสิ่งที่เธอพูดไม่ออกเลย

มี เจ้าของร้านขายของชำ
ร้านหนึ่งออกมาโพสต์เรื่องราวนี้
บอกว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับ
ร้านของเธอเองมีลูก
ค้าเป็นผู้ชายชาวเมียนมา
มายืนจดจ้อง

มาเลือกซื้อของภายในร้าน
ตัวเธอเองเนี่ยก็สง

ถึงไม่เข้ามาซื้อของ
มองอยู่หน้าร้านอย่างเดียวนะครับ
พักหนึ่งผู้ชายคนนั้นก็ถาม

บอกว่าพี่พี่ขายของให้ผมไหม ทางแม่
ค้าตอบกลับไป บอกว่า
ขายจ้า และทีนี้ครับแม่
ค้ารายนี้ก็โพสต์ข้อความอธิบายมา
อีกแบบนี้บอกว่า เนี่ยชาวเมียนมา
คนนั้นผู้ชายคนนั้นแม่

ขอล้างมือหน่อยได้ไหมแม่

ถึงเวลาจ่ายตังค์เนี่ยนาง

เราเนี่ยก้มหยิบซะปวดหลังเลยก่อนที่นาง

หันมายิ้มแล้วบอกว่า
ขอบคุณครับพี่ที่ขายให้ผม คิดดูสิแม่

ทั้งสงสารแฮชแท็กคน

คะแล้วมันจะผ่านไป
เหมือนที่เคยผ่านมา

เห็นกันเยอะเลยนะฮะแล้วมีคุณดี้

แบบนี้จุกเลยจ้าทุกคนมี